อะให้เข้ากับธีมเลยนี่เราสองคนแต่งตัวไปงานเขาได้เลยนะ
สำหรับงานแต่งงานค่ะแต่งกันแล้วนะคะ
ฟลุ๊กจีระแล้วก็แอปเปิ้ลศรีเสงียนค่ะคบกันมากว่าสิบปีนะคะ
แต่ว่างานนี้ต้องบอกว่ามีแต่ความหวานชื่นรื่นรมทั้งงานเลยค่ะ
เป็นไงบรรยากาศคึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ อย่าให้เสียชื่ออดีตบอยแบนด์คุณ เลยนะ
นี่แหละขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงฟลุกจิระและแอปเปิ้ลสีเสงียนค่ะ
คู่นี้อย่างที่บอกไปคบกันนานมากสิบปีเลยทีเดียวคุณ
ถือเลิกดีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทำพิธีแต่งงานตามประเพณีไทยลาว
แห่ขันหมากกันนะคะชุดใหญ่เลย
พร้อมด้วยผูกข้อไม้ข้อมือบายสีสู่ขวัญ

โดยเจ้าสาวคนสวยนะคะน้องแอปเปิ้ลมาในชุดลาวผ้าดิ้นทองคำแท้นะคุณ
ส่งตรงมาจากประเทศลาวเพื่องานนี้โดยเฉพาะสวยงามจริงค่ะ

เขาจะมีการทำพิธีสู่ขอตามประเพณีแบบจีนด้วย
จะมีการยกน้ำชานะคะคุณไหว้บรรพบุรุษ
ส่วนงานฉลองมงคลสมรสที่หลายคนอยากจะเห็นอีกว่าจะจัดเต็ม
เหมือนช่วงเช้ากับช่วงบ่ายหรือเปล่านะคะ
ทั้งคู่จะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับพี่สื่อมวลชนด้วยตัวเองด้วย

ด้วยความงานใหญ่งานช้างนะคุณงานนี้
วันที่ แปด พฤศจิกายนทั้งคู่จะบินไปจัดงานแต่งงาน
ที่ประเทศลาวบ้านเกิดของฝ่ายหญิง
โดยมีแขกเข้างานกาดอกจันทร์เอาไว้พันกว่าคนจ้า
โหเป็นงานใหญ่งานช้างเลยนะคุณนะ

ฝ่าฟันอุปสรรคความรักกันมาได้ถึงสิบปีเลยทีเดียว
ขอให้มีแต่ความรักชื่นมื้นแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ
ถ้ายังจำกันได้จริงแล้วคู่นี้เนี่ยเขามีแพลนจะแต่งกันมานานแล้ว
แต่ก็เลื่อนไปเลื่อนไปจนในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะคะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่
กันแล้วไม่แคล้วกันแน่นอนคุณมีคู่ไปหรือเปล่าลอยกระทงวันนี้
ไม่เป็นไรวันนี้ดิฉันทำงานค่ะไม่เป็นไรเรื่องรอยกระทงเอาไว้ก่อน